ของฟุตบอลในย่านอาเซียนกันบ้างก็ปิดฤดูการกันไปอย่างเป็นทางการ

สรุปแล้วที่เราบอกว่าเราได้โคต้าอาเซียนเข้ามา

คนดูเราไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับ
ใช่ครับอันดับหนึ่งของอาเซียนเนี่ยปรากฏว่าเป็นอินโดนีเซีย
เพราะว่าอย่างที่บอกคืออินโดนีเซียเนี่ยสนามเขาเยอะความจุเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
เปิดเผยออกมาเนี่ยปรากฏว่า สี่อันดับแรกเราอยู่ในอันดับที่สามนะครับ
เดี๋ยวมียอดจำนวนผู้ชมให้ได้ดูกันก็จะได้เห็นชัดๆไปเลย

อินโดนีเซียเนี่ยด้วยสภาพสนามด้วยความพร้อม
เขาเยอะอยู่แล้วนะครับ ยอดเฉลี่ย
ส่วนเวียดนามเราก็แพ้นะครับเวียดนามเนี่ยยอดเฉลี่ยเขาอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คน
ส่วนของไทยเนี่ย ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า คนต่อนัด ก็ถือว่าเป็นรองอยู่พอสมควร
คือด้วยความที่อะมาตรฐานอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ก็คือเวียดนามเนี่ยทีมใหญ่ๆอาจจะคนเทไปเยอะ นะครับครับ
ส่วนของไทยเราเนี่ยอาจจะกระจุกกระจุกกันอยู่ สามพัน สี่พัน อะไรแบบนี้
ก็เลยทำให้พอหารยอดออกมาแล้วของเราก็เลยเป็นรองอินโดกับเวียดนาม
แต่ยอดเนี่ยเราก็จำปีที่แล้วไม่ได้เทียบกันก็ไม่ได้หนีกันมากนะ
ถ้านับเฉพาะฟุตบอลไทยที่อยู่ในนี้ประมาณสักเฉลี่ยก็ห้าพันกว่า

ก็อาจจะต้องลองดูว่าในปีหน้านะครับจะมีวิธีการในการเพิ่มยอดของผู้ชมอย่างไรบ้างนะครับ
ยอดผู้ชมเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ แต่ก็ยังเป็นอันดับ แปด ของอาเซียน
เป็นอินโดนีเซียหมดเลยนะครับด้วยความพร้อมในเรื่องของสนามนี่แหละนะครับ
ส่วน หก กับเจ็ด เป็นเวียดนาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสโมสรที่อยู่ใน สิบ อันดับแรก
คือด้วยประชากรอาจจะเป็นส่วนสำคัญแล้วก็ด้วยความจุสนามด้วยนะครับ
ก็เลยทำให้ยอดของสโมสรเหล่านี้เนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ
ยอดเฉลี่ยเนี่ยโห สองหมื่นสี่พันสามร้อยสาม คนนะครับแล้วก็ทีมที่อย่างที่บอกอะหนึ่งในห้าเนี่ยก็เนี่ย
คือตอนนี้เราก็ต้องมาดูแล้วแหละว่าถ้าเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับระดับฟุตบอลระดับโทรนาเมนต์ระดับเอเชีย
ที่จะไปถึงระดับโลกเนี่ยสนามพวกเราก็ต้องมีความพร้อมที่ความจุขนาดนั้นเลย
ต้องมี สองหมื่น สามหมื่น กว่าหลายสนามนะครับ
เพราะว่าเรื่องของโครงสร้างของแฟนบอลที่เข้าไปชมเกมลีกเนี่ยมันมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ครับ
ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าในปีหน้าเนี่ยจะมีจำนวนตัวเลขที่พัฒนายังไงนะครับ
ผู้อำนวยการสโมสรก็เปิดเผยว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง
ก็คือตอนนั้นเขาเซ็นผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขที่ชัดเจน

ถ้าจะดึงตัวมาเนี่ยมูลค่าต้องมหาศาลเหมือนกัน
ซื้อมา สามสิบ ล้านตอนนั้น
ได้ก็ต้องไปหาใหม่นะครับเพราะว่าเมืองทองเองเนี่ย
ตอนนี้ข่าวก็ค่อนข้างจะซาซาสำหรับการได้นักเตะใหม่มา
เขาเพิ่งจะเปิดตัวสหรัฐไปแล้วก็เนี่ย

มีข่าวผัวพันอยู่แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผ่านความฟิตในการตรวจร่างกายหรือเปล่าก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับ